เย็นมาเป็นสิบปีแล้ว

ผู้ชายคนนี้เขาถือดาบนะยาวแบบเป็นเมตรอะ
แล้วตะโกนแบบนี้อยู่ในเรือนจำที่เชียงใหม่

เฮ้ยเอาไป
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่ใจเย็น หนีรัศมีผม ออกหนีรัศมีผม เออ
ไม่ต้องคุย ไปเรียกพัสดีมาผมจะปล่อยนักโทษทั้งหมดเลย ผมไม่คุยกับคุณ
โอ้โหกรูนเข้าไปแบบนี้ค่ะนอนเลย
ผู้ชายคนนี้นี่หกสิบกว่าแล้วนะ

ทำไมถึงถือมีดยาวอยู่ในบริเวณเรือนจำ

เนี่ยจนเจ้าหน้าที่ต้องมาล้อมกรอบค่ะ
สุดท้ายก็คุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้

นี่คือที่เรือนจำกลางเชียงใหม่ตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ด้วย

โดยเฉพาะญาติญาติที่เขาไปเยี่ยมผู้ต้องขังก็ตกใจ
พากันเดินหนีเพราะว่าเห็นว่ามีอาวุธก็กลัวจะโดนทำร้าย
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่ามีการตัดสินคดีผิด
แล้วก็อยากจะคุยกับประธานศาลดีกาจังหวัดเชียงใหม่
บอกให้เจ้าหน้าที่ไปเรียกพัศดีเรือนจำมา

ปล่อยนักโทษทุกคนในเรือนจำ

แล้วบอกว่าจะไปกินข้าวเดี๋ยวจะกลับมาใหม่

เจ้าหน้าที่วิ่งไปแล้วก็เอาเหล็กง่ามเข้าไป

นำตัวไปที่สพสวนแตงนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาขับรถเก๋งไปในเรือนจำก่อน
คือเหมือนก็จะไปเยี่ยมญาติเลยญาติอยู่ในเรือนจำใช่ไหม
แต่พอลงจากรถปั๊บเนี่ยถือมีดดาบยาวลงไปด้วย
แล้วก็เดินไปนั่งตรงจุดพักคอยเยี่ยมญาติ
บ่นเรื่องอะไรแบบเยอะเลยอะแล้วก็บ่น อยู่ตรงนั้นนะคะ อืม
อ้างว่าตัวเองเป็นอดีตทหาร
ตั้งใจจะปล่อยตัวผู้ต้องขังในเรือนจำ
ทีนี้พอทำแบบนี้เอาตัวไปโรงพักเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ตำรวจปรับห้าร้อยข้อหาพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ

พอเอาตัวเข้าไปปรับเนี่ยก็มีการปล่อยตัวไป
คิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีปัญหาทางจิตหรือเปล่า
จริงก็ต้องประสานญาติเนาะแล้วก็ให้ญาติดูแล

คือการทานยาต่อเนื่องก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ครับ